ชาวบ้านในอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดเมื่อวานนี้นะคะ
รวมตัวกันสี่คนค่ะออกไปหาของป่าในป่า
แต่ยังไม่ทันเจอของป่าเลยไปเจอช้างป่าก่อน
และช้างป่ามาเป็นโขลงเลยนะคะมากันสิบตัวอยู่อะไรล่ะคะ
พยายามวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางแต่มีคนที่หนีไม่ทัน
เป็นชายชะลาค่ะอายุเจ็ดสิบสองปีหนีไม่ทันเนี่ยนะคะ
ถูกช้างเหยียบเสียชีวิตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ผู้ใหญ่บ้านพร้อมด้วยตำรวจ
และเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังช้างของอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้ว
นำทีมกู้ภัยเดินเท้าเข้าไปในพื้นที่ป่าค่ะบนเขาปีกา
หลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่ามีคนเสียชีวิตจากการถูกช้างป่าเหยียบ
ขณะที่ออกไปหาของป่าทราบชื่อนะคะนายสงัดทองสุพรรณอายุเจ็ดสิบสองปี
ไปพูดคุยกับลูกสาวเนี่ยนะคะลูกสาวผู้ตายเล่าว่า
พ่อสามีพร้อมน้องชายของเธอและเพื่อนบ้านอีกหนึ่งคน
รวมมีทั้งหมดสี่คนชักชวนกันเข้าไปหาของป่าอยู่ในป่า
ซึ่งพ่อมีความชำนาญเส้นทางรู้ว่าบริเวณนี้มีช้างป่าอาศัยอยู่ด้วย
แต่ระหว่างทางค่ะไปเจอช้างป่ามาเป็นโขลงเลย
รวมกันประมาณสิบตัวและไปเจอแบบระยะกระชั้นชิด
ทุกคนที่ยังหนุ่มอยู่วิ่งหนีลงมาจากเขา
เหลือพ่อคนเดียวลงมาจากเขาไม่ได้เนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นหลังจากที่ทุกคนลงมารวมตัวกันที่ตีนเขาแล้ว
สามีของเธอค่ะก็เลยคิดว่าเอ๊ะพ่อหายไปไหน
ขึ้นไปค่ะขึ้นไปในเขาอีกครั้งขึ้นไปตามพ่อในเขาในป่าอีกครั้ง
ไปเจอว่าพ่อเนี่ยถูกช้างเหยียบตายแล้วนะคะ
แต่ไม่สามารถลำเลียงศพลงมาได้เพราะว่าช้างป่ายังคงอยู่ในบริเวณนั้น
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือ
ส่วนเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาช่วยเหลือก็ต้องเริ่มด้วยวิธีการจุดประทัด
และหลังจากนั้นช่วยกันผลักดันช้างป่าออกจากจุดเกิดเหตุ
ใช้เวลาเฉพาะช่วงนี้ช่วงที่ไล่ช้างเนี่ยสองชั่วโมง
สุดท้ายแล้วสามารถลำเลียงศพของนายสงัดลงมาจากเขาได้สำเร็จ
แล้วก็จะมอบให้ญาติกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ